ร้องได้ให้ล้าน

กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เทปพิเศษต้อนรับวันสงการกันต่อนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มีเด็กจิ๋วจอมจี๊ดนะครับ
ที่เป็นการจัดอันดับจากการเรียกว่ารวบรวมและคะแนนเสียง
จากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ชื่นชอบกันเข้ามาสิบอันดับ
ผ่านไปแล้วนะครับหกแล้วเหลืออีก
สี่นะครับอีกสี่ท่านเนี่ยรับรองว่าจี๊ดไม่แพ้กัน
กรุ๊ปนี้เป๊กบอกเลยว่าคือเป็นตัวจี๊ดด้านสายฮาคุณป่า

เป็นเด็กที่เรียกว่าตัวกระเปี๊ยกเดียว
ทำไมถึงมีความตลกตั้งแต่ตัวแค่นี้
ยังหวั่นใจเลยว่าถ้าเขาโตเร็วกว่านี้

ขนาดเป็นเด็กไร้เดียงสาผ้าขาวบริสุทธิ์แบบนี้
ยังหาธรรมชาติได้ดีมากจริง
เอาสามคนก่อนสามคนนี้มีใครบ้าง
สามคนนี้สามคนนี้ก็มีน้องแคน

บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นที่ติดตาตึงใจคุณผู้ชมอยู่นะคะ

ไม่มีอะไรมาบดบังความสดใสได้

อันดับที่สี่น้องแคน

เป็นตำรวจแล้วหันหน้ามามองตรงนี้ด้วย

ทำไมน้องแคนถึงอยากเป็นตำรวจครับ
อยากจับผู้ร้ายครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาทดสอบกันหน่อยบนเวทีนี้
ระหว่างพี่เป๊กกี้กับคุณป่านุ่ม
ใครดูเป็นผู้ร้ายมากกว่ากัน จับใครดีจับใครดี

เวลาไปขายของกับคุณพ่อคุณแม่ แคนช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไร
บ้างครับ ตั้งบูธครับแล้วก็เอาผ้ามาใส่ อ๋อเอาผ้ามาใส่
อันดับที่สามน้องมารุโกะจัง
ขวบนี่เรียนชั้นอะไรได้บ้างเนี่ย

ปรึกษาหน่อยสิ เรายัง ปรึกษาอะไรอะ

ที่ไหนครับ ไปเปิดหมวกที่เอเชีย
ไปเปิดหมวกที่ตลาดจิงจา
แล้วก็ไปเปิดหมวกที่เวทีอื่นเป็นค่ะ
คนที่ให้ส่วนใหญ่เป็นคนประเทศอะไร
ส่วนที่ให้ส่วนใหญ่คือประเทศไทย
แล้วก็ประเทศจีนแล้วก็ประเทศภาษาอังกฤษ อ่าประเทศภาษาอังกฤษ ในการสมัครมาใน

การของเราเนี่ยยากนะรอคิวก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าเราก็ต้องคัดเลือกแล้วก็ต้องรอคิวทำ
ไมถึงเลือกเขาเป็นตัวแทนครอบครัว เขาดูรายการนี้ประ

เปิดหมวกเขาชอบเขาเห็นมีแต่เด็กมากันแล้วแม่
ตังค์ด้วยนะแม่อะไรอย่างเงี้ยเราไปกันบ้างไหมไปหาตังค์
รักษาขาพี่เขาก็ ว่าก็เลยบอกได้เดี๋ยวแม่จะลองส่งส่งประวัติไปดูอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแล้ว พอได้ เขาก็ดีใจ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้จริง ๆไหวไหมเนี่ย กังวลหรือเปล่า กังวลไว้หน่อยก็ดีนะ ไหว ไม่กังวล โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีใจ
อันดับที่สองน้องนิว
ความประทับใจที่สุดของคุณแม่กับน้องนิวเนี่ย

ก็มันมีรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งอะค่ะ ครับ

แต่เราเห็นว่าเราบอกว่าเราอยากได้มาก

เดี๋ยวหนูจะไปร้องเพลงเปิดหมวกที่จะมาซื้อรองเท้าให้แม่
คำพูดแรกที่ได้ยินจากเขาในบรรดาสี่คน

ขวบเขาคิดได้ขนาดนี้
ว่านิวจะซื้อรองเท้ามาให้คุณแม่ล่ะ ทำไมครับสงสารแม่
สารแม่ ถ้าเกิดถ้านิวไม่ได้ซื้อแม่เขาก็ไม่มีรองเท้าใช่ไหม

คุณป่าระหว่างที่คุณป่าคุยอยู่ตรงนู้น

มันคือมันคือเรือ

อีกอย่างหนึ่งที่ เขาอะ

ที่เขาขี่ออกไปถนน ถนน ขี่ออกไป

เนี่ยขอขอใบ้อีกทีใบ้อีกนิดนึง

มอตะอุ้ยถ้าอย่างนี้ง่ายเลย

เราทายไม่ถูกแล้วอะเฉลยเหอะ

แม่สัญญาไว้ว่าถ้าได้เงิน
แสนนั้นมาแล้วแม่จะพาไปซื้อ

ดีว่าโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกัน
ดีกว่า ไปละลาตามภาษาคนโสดหนุ่มคนไหนต้อง
จะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อยากโหดเล่นตัวก่อนอย่างงอนนะ
ขอโทษเบียร์ให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ อีแก้วปิงกอ ขายยังไงอะไก่ขายยังไงตัว
เท่าไหร่ ตัวละ ตัวละร้อย

คือมันเป็นเพลงที่แสนนึงแล้วอะ

เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
น้องนิวร้อง
ได้ครับ
แต่ละคนมี character ส่วนตัว
สุดยอดจริงไม่น่าเชื่อนะว่า

ที่สามารถเจอเขาได้ตามตลาดนัด
น้องนิวนี่ก็เป็นจอมช่อเลาะจริง

ตอนนี้ก็เหลือเพียงอันดับเดียวอันดับหนึ่ง
มาดูซิว่าเด็กจิ๋วจอมจี๊ดที่จี๊ด
ที่สุดจนได้อันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นใคร
คุณป่าก่อนจะไปถึงอันดับหนึ่งนะเป๊กก็ต้องไม่ลืมขอบคุณนะ
คนที่คอยซัพพอร์ตพวกเรามาตลอดเลย
เขาคือกองเชียร์พวกเราเนี่ย
แต่ว่า ก็ต้องขอขอบคุณกองเชียร์บางทีเขาก็ควักเนื้อเหมือนกัน

ช่วงนะครับคุณผู้ชมนักสู้ชีวิตของเราบางทีตกตั้งแต่รอบแรก
ร้องผิดตั้งแต่เพลงแรกได้ไม่ถึงเป้า

ผู้ชมในห้องส่งของเราถึงขั้นควัก

ได้คนละยี่สิบสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ
แล้วจะมีคนหนึ่งเดินถือซองขาวแล้วค่อยส่งต่อ

ใช่ ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ

คือบรรยากาศอะค่ะคุณผู้ชมค่ะครับ
จากมีความเศร้าแล้วเราก็ยังมีความชื่นใจด้วย

ที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจพวกเราค่ะอยู่แค่ปห้าเอง
แต่ว่าน้องนะคะมีความมีความคิดที่เทียบเท่าคนปริญญาได้

คือในทุกอย่างที่เขาคิดในทุกห่วงคำนึงของเขาล้วนเป็นเรื่องดี
อกจากเป็นเรื่องดีแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่ไม่เคยขาดไปจากความคิดเขานั่นคือเรื่องคุณแม่
ถึงว่าคนนี้จะไม่ใช่แม่แท้
บอกได้เลยว่าเทปนี้เป็นเทปที่กินใจพวกเรามาก
นอกจากกินใจพวกเราแล้วก็กินใจคุณผู้ชมเช่นเดียวกัน
เป็นเทปที่คุณผู้ชมเสียน้ำตาให้มากที่สุดนะครับ
คนที่อยู่ในโลกโซเชียลนี่เรียกว่าแท็กถึงแต่เรื่องของน้องคนนี้นะฮะ ค่ะ
เขาเป็นใครทำไมเขาถึง จะต้องได้ที่หนึ่งของเด็กจิ๋ว จอม ทรงใหญ่ ไม่ ส่งใหญ่แบบ ตุ๊กตาทอง
รางวัล เด็กจิ๋วจอมจี๊ด จากรายการร้องได้ให้ล้านประจำปีพุทธศักราช

คือเราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเราไม่ใช่ลูกคุณแม่

เราก็ปกติเหมือนเด็กทั่วไปที่อยู่กับพ่อกับแม่ ค่ะ

ก็ ร้องไห้เสียใจครับเสร็จแล้วแม่ก็มาบอกว่า
โบแม่มีอะไรจะพูดแล้วแม่ก็บอกว่า
ผมกับน้องไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของแม่กับพ่อรวยครับ

ก็ตกใจครับตอนนั้นผมก็อึ้งน้ำตาไหล
ผมก็บอกขี้โม้หรือเปล่าไม่ใช่หรอกมั้งอะไรประมาณนี้ครับ
การที่คุณแม่บอกว่าลูกทั้งสองคนไม่ใช่ลูกแท้
เพื่อเป็นการให้เด็กตัดใจจากเรา ให้เขาไปมีอนาคตที่ดี บอกแล้วเห็นเขาร้องไห้ไหมคุณแม่ ใช่ ใช่
เขาร้องไห้เขาบอกว่าแม่อย่าพูดอีกได้ไหม
อย่าพูดให้ผมได้ยินได้ไหมผมไม่อยากจะฟัง
เขาก็จะเดินหนีก็ไปแอบร้องไห้
แม่คะแล้วสุดท้ายอะไรทำให้แม่เปลี่ยนใจว่า

ทำไมสองคนนี้เราเลี้ยงไม่ได้ไง

กินอะไรหนูต้องสู้นะก็บอกสู้
บางครั้งไม่มีเงินไปโรงเรียนเขาก็ไม่ว่าอะไรไม่เอา
งั้นพี่เป๊กถามน้องบูหน่อยว่าสุดท้ายสามมูลนิธิด้วยกันที่มารับบูกับชิต้าไปอะ
แล้วบูกับชีต้าถึงรู้ว่าไม่ใช่ลูกแท้แล้วแต่ก็ไม่ไปเพราะว่าอะไรครับ?
ตัดไม่ลงครับอยู่มานานขนาดนั้นจะตัดได้ไงครับรักแม่มากครับ
วันที่รถมารับเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้เป๊กฟังหน่อย ผมหนี
ข้ามเพลงนี้ไปเลยกับร้องเพลงเก่งของตัวเองเท่านั้นที่จะทำให้บูผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับ

เราเนี่ยได้ข้ามเพลงนี้ไปเลยแล้วทำไมเราร้องไห้ทำไม

ดีใจนะครับบอกไม่ถูก
ถ้าไม่รู้จะบอกว่าอะไร

น้องบูครับในเสี้ยววินาทีเป็นเสี้ยววินาทีตาย

นั่นครับ ของขวัญแห่งความสุขที่มีคุณค่าครับ

เขามีสโลแกนนี้อ่านปุ๊บก็เลยเลือกเลย ฮะ โอ้โห
ประหนึ่งว่าจะได้รางวัลเอง ประหนึ่งว่าได้รางวัลเอง คือ

โอ้โหวันนั้นนะวินาทีเฉียดเป็นเฉียดตาย
ก็คือน้องเป็นเพลงที่ร้องไม่ได้ตอนที่เปิดมาคุณป่า
แล้วตัวช่วยเหลืออยู่แผ่นเดียว คือเสี่ยงมากแล้วเหลือตัวช่วยที่ดีอยู่ตัวเดียว แผ่นเดียว

ประเด็นคือเขาเลือกแล้วเขาเลือกถูก
และสิ่งที่เขาเลือกถูกเขาดันพูดประโยคนึงที่กินใจพวกเราว่า
เขาเลือกหมายเลขห้าถามว่าทำไมถึงเลือกหมายเลขห้า
สปอนเซอร์นะหลังจากนั้นโป๊เงินมาอีกสิบล้านให้รายการของเรา
ซึ่งตอนนี้ ตอนนี้มีแต่คำพูดเป๊กแต่ว่ายังไม่มีตัวเลข

ก็เรียกได้ว่าเป็นเทปที่คุณผู้ชมเสียน้ำตาให้มากที่สุดเลยนะครับ
เพราะว่าชีวิตเนี่ยยังพูดกันเรื่อยว่าโอ้ชีวิตยิ่งกว่าหนังอินเดียเลย
เรื่องจริง นะฮะมาพัดพลากจากแม่จริงมาอยู่กับแม่เลี้ยง
มารู้ว่าไม่ใช่แม่ตัวเองจะต้องมีหน่วยงานเอาไปดึงไปเลี้ยงอะไรแบบ
โอ้โหต่างมากมายแล้วก็น้องเขาสู้จริง
นี่แหละก็เลยได้เป็นอันดับหนึ่ง ได้เลยยกให้เป็นเด็กจิ๋วจอมจี๊ดอันดับหนึ่งของเราเลย
คราวหน้านะครับยังเป็นเทศกาลแห่งความสุขกันอยู่เราก็ยังมีเทปพิเศษอีกเช่นกัน
คราวหน้าเรามาจัดอันดับนักสู้ชีวิตปกติเราจะเอาร้องถูกใช่ไหม

ก็อย่าลืมนะครับติดตามร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคุณผู้ชม
แต่ว่าจบจากรายการของเราดูต่อเลยค่ะคุณผู้ชม

สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีปีใหม่ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชีวิตหลายท่านที่มาออกรายการของเรา

อู้จริง ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน บ่ฮักบ่
เจ้าดอกคำแพง นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน เพียงพี่ได้พบสบตา จงภูมิใจเธอ